ไทยรัฐจอบประเด็นคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมหมูย่างสูตรต้นตำรับนะครับ
ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่เพียงเจ้าเดียวที่ฮ่องกง
ที่ใช้กรรมวิธีในการย่างแบบดั้งเดิม
เจ้าของร้านเชื่อว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
หมูย่างที่ร้านของเขาอาจขายได้อย่างต่ำถึงวันละหนึ่งร้อยตัว

ที่มีจุดเด่นอยู่ที่หนังกรอบแต่เนื้อฉ่ำนุ่ม
โดยที่มันไม่มากไม่น้อยจนเกินไป

ครองใจคนฮ่องกงและนักชิมทั่วโลกมานานหลายสิบปี
มีความลับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่
โดยกว่าจะเป็นหมูย่างจานอร่อย
ทุกเช้าพ่อครัวลีคุณสุนวัยห้าสิบสามปี
จะต้องตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
เพื่อมาเตรียมวัตถุดิบหลักคือเนื้อหมูที่มาทั้งตัว
แต่เคล็ดลับนอกจากเนื้อหมูแล้ว
ยังอยู่ที่เตาฝังดินลึกกว่าสองเมตรที่ใช้ย่างหมู
โดยพ่อครัวและลูกมือต้องเตรียมอุ่นเตาให้ร้อนด้วยฟืนก่อน

สูตรการย่างแบบดั้งเดิมของฮ่องกง
หมูทั้งตัวจะถูกแขวนก่อนจะราดด้วยน้ำเดือด
ผิวหมูเปลี่ยนสีแล้วค่อยนำไปย่างในเตาฝังดิน
โดยพ่อครัวบอกว่ากระบวนการที่สำคัญที่สุด
คือการใช้เข็มแหลมทิ้มหนัง
เพื่อให้หนังกรอบและมีไขมันออกมา
พ่อครัวบอกว่าถ้าจะทำหมูย่างสูตรนี้

เพราะถ้าจิ้มเบาเกินไปหนังจะหลุดออกจากเนื้อ
แต่ถ้าจิ้มแรงก็จะเสียบไปถึงเนื้อ

ทำให้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญ
ที่ต้องใช้ประสบการณ์สูง
แม้การย่างหมูแบบนี้จะยังพอเห็นได้ในไทย

ร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายที่เหลืออยู่

โดยใช้ฟืนกับเตาเผาใต้ดิน

ค่อยหายไปจากครัวฮ่องกงทีละร้าน
เพราะคนรุ่นใหม่มองว่าเป็นวิธีที่ยุ่งยากเกินไป

เขาบอกว่าร้านอาหารนี้เป็นแห่งสุดท้ายแล้ว

คนรุ่นใหม่ส่วนมากไม่อยากมาทำ

ก็คงไม่อาจหาคนมาทำแบบนี้อีกแล้ว
ทุกวันนี้หมูย่างสูตรดั้งเดิมจากร้านนี้
ขายได้ประมาณ สิบถึงสิบสี่ ตัวต่อวัน
แต่หากเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน
ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ทางร้านคาดว่าหมูย่างสูตรดั้งเดิม
ที่เหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในฮ่องกง
ขายได้ถึงหนึ่งร้อยตัว
ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน